คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เป็นศึกผ้าเหลือง
ผ้าเหลืองรุ่นใหญ่ซะด้วยสิคะ
พระวัดเดียวกันด้วยนะคุณผู้ชมทะเลาะกัน

พระวัยหกสิบเอาหินทุบหัวหลวงตาวัยแปดสิบสามค่ะ ฉันตื่นมาลืมตาเปรี้ยงเปรี้ยงเอาอะไรกันวะเนี่ย ฉันก็ก้อนหินมันฟาดก้อนหินโดนหินมันก็ปาก้อนหินฟาดมันไปเหมือนกันเนี่ย
คุณผู้ชมพี่อุ๋ยดูสิคะ โอ้โห
นี่คือสภาพพระละมัยเทียมพนัทอายุแปดสิบสามแล้วนะคะ
เลือดอาบตาบวมปูดหน้าผากนี่โอ้โหมีแผลแตก

แล้วคลิปนี้รอปภเป็นคนถ่ายเอาไว้
พระรูปนี้บอกว่าถูกพระวัดเดียวกันเอาหินทุบหัว
เพราะทะเลาะกันเรื่องที่ยืนรอรับบาท
รอปภแจ้งกู้ภัยนำตัวพระละมัยส่งโรงพยาบาล

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้ากว่าเมื่อวานนะคะ
หน้าตลาดบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

วันนี้เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ ครับ
ก็ยังมีคราบเลือดจางอยู่นะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับรอปภที่อยู่ในคืนที่เกิดเหตุนะคะ

ก็เล่าให้ฟังว่าพระสองรูปนั่งรถประจำทางมาด้วยกัน
พอลงจากรถได้แป๊บหนึ่งทะเลาะกัน
ก็คงจะแย่งพื้นที่ในการยืนรับบินทบาทหรือเปล่า
พระที่ก่อเหตุเอาหินขนาดเท่าฝ่ามือค่ะ
ทุบเข้าที่หน้าที่หัวของพระละมัยก้อนใหญ่ขนาดนี้

โหดูสิ
ถึงว่าเลือดโช เลือดอาบเลยค่ะ
พระที่ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จวิ่งหนีนะ

รอปภบอกว่าแล้วพระที่เจ็บเหมือนท่านก็ให้ข้อมูลไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ
ชาวบ้านบอกเคยเห็นพระรูปนี้ไปนอนอยู่แถวใต้คอนโดไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ก็เลยมีประเด็นตรงนี้นิดนึงด้วย
ไม่แน่ใจว่าใช่พระจริงกันหรือเปล่าทั้งคู่เลยนะ
ใช้หินครับใช้หินใช้หินใช่ไหมครับผมตีตรงนี้แผลหนึ่ง
ตรงนี้แผง สองแผลครับ
เป็นแผลเป็นแผลชะกันมากครับ
แผล สองแผลเลย
แม่ค้าที่ขายของแถวนั้นค่ะคุณดาบอกว่าหลังเกิดเหตุพระรามัย

เห็นเลือดที่จีวรพระก็ตกใจนะคะ
บอกว่าปกติพระสองรูปนานทีถึงจะมาบินทบาทแถวนี้
ก็จะอยู่ริมทางเท้าข้างถนนใหญ่นั่นแหละ
ปกติแล้วจะเห็นยืนกันคนละฝั่ง
ปากซอยทางเข้าตลาดบางใหญ่มันจะมีแนวกั้นอยู่อะค่ะ
เธอก็งงเหมือนกันทำไมพระต้องมาทะเลาะกันขนาดนี้ด้วย

พระทะเลาะกันเรื่องที่ยืนรับบินทบาทนะคะ เลือดแล้วก็ข้างหน้านี่เต็มเลยเลือดข้างหลังเต็มเลย แล้วก็ ย้ำคนนู้นเขาถ่ายรูปแล้วก็ บอกว่าขอแจ้งความให้เขา

ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ไปถามทางตำรวจนะคะ
ตกลงแล้วพระจริงหรือพระปลอม

ตำรวจสพบังใหญ่บอกว่ารู้ตัวพระที่ทำร้ายพระที่ก่อเหตุแล้ว

ก็คือพระพิสูจน์ค่ะอายุหก
ก็มาด้วยกันนั่นแหละจากจังหวัดสระบุรี
มาจำวัดอยู่แถวบางเขน
มายืนบินทบาทหน้าตลาดบางใหญ่ด้วยกันเป็นประจำ
พระพิสุทธิ์วัยหกสิบปีที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ

แต่คงเห็นว่าพระละมัยวัยแปดสิบสามยืนอยู่อีกฝั่งแล้วคนเยอะกว่า
คนมาใส่บาทเยอะกว่า

แต่ตกลงกันไม่ได้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
ตำรวจบอกอยู่ระหว่างตามตัวพระพิสุทธิ์
มาสอบสวนและดำเนินคดีนะคะ
ส่วนพระละมัยก็ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล

ท่านจะต้องการข้าวปลาอาหารไปเยอะแยะทำไม

ตรงนู้นมีคนใส่บาทเยอะกว่าไปขอเปลี่ยนที่อย่างนี้เลยเหรอ?
เป็นพระมาทำร้ายร่างกายกันเอง
แย่งที่ยืนบินทบาทเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ